ส่วนเรื่องของยกน้ำหนักครับก็แน่นอนครับ
อย่างที่เราทราบข่าวกันเรื่องของการโดปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
ทางพลตรีอินทรัศนยอดบังเตยออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ว่าการประกาศแบนตัวเองนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่แฟร์
เพื่อที่จะทำทุกอย่างนะครับให้ถูกต้องในเรื่องของการตัดสิน
แล้วก็เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเพื่อเรียกศักดิ์ศรีกลับมาครับ
มีการแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนได้ทราบกันนะครับ
ยืนยันครับที่สมาคมประกาศยุติการส่งนักกีฬายกน้ำหนักเข้าแข่งขัน
ในระดับนานาชาติรวมถึงกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนั้น
เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว
ก็ถือเป็นการแสดงสปีริตความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนรายการชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพที่พัทยาในช่วงเดือนกันยายน
ยังคงดำเนินการต่อไปแต่จะไม่มีนักกีฬาไทยลงแข่งขัน
พลตรีอินทรัศน์ก็บอกนะครับว่านักยกน้ำหนักของไทยทั้งแปดคนที่ถูกตรวจพบสารกระตุ้น
สมาคมได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วและคาดว่าจะเสร็จสิ้น
ส่งเรื่องให้กับทางสาพันธ์ยกกำหนักอนาชาติภายในเดือนเมษายนนี้ครับ
ส่วนสาเหตุที่ผลออกมานะครับเป็นโดปก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากกระบวนการตรวจแบบใหม่
วัดผลจากฮอร์โมนของร่างกายเป็นหลักซึ่งต้องรอฟังผลกลุ่มตัวอย่างในขวดบีอีกครั้งหนึ่ง
ในวันที่ สิบแปด มีนาคมซึ่งสมาคมยืนยันจะขอความเป็นธรรมจากศาลกีฬาโลกอย่างแน่นอนครับ
ก็บินไปที่ฮังการีเมื่อต้นมกราคมครับ ไปที่สหพันธ์ยุโรปนานาชาติ
เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นตรวจไม่มีเจอ
แข่งขันก็ไม่มีเจอหลังตรวจแข่งขันก็ไม่เจอ
เราแบนตัวเองไม่ส่งนักกีฬา
กรรมการบริหารช็อกหมดเหมือนกันอ้าวทำไมไม่ส่งมันยังไม่ผิดนี่
บอกว่าเรามีสปิริต เรามีความรับผิดชอบ
คนไทยมีความรับผิดชอบต่อสังคม

ถ้าจัดชิงแชมป์โลกโดยที่เรายังไม่รู้ผิดหรือถูก

ส่วนเรื่องของแผนในการพัฒนานักกีฬายกน้ำหนักของไทย
หลังจากต้องปิดแคมป์เก็บตัวนักกีฬาที่เชียงใหม่

ซึ่งจะทำให้มองเห็นทิศทางยกน้ำหนักไทยชัดเจนขึ้นว่าจะเดินต่อไปในทิศทางใดครับ